สาวสวยน้องน้ำตาลชลิตาค่ะเขามีความ
ใจอะไรอะเขามีฝัน
ไปถึง แต่เคยฝันแล้วแต่เกือบจะถึงแต่ไม่ ถึง คือ เขาก็ รับงานแสดงเขา เล่นละครละครแต่เขาอยากเล่นหนัง เนี่ย พี่ออนไปเจอมา เออ ตื่น เถอะถ้าขนาดนี้ตื่น ต้องตื่นก่อน อ่า อ่า

อนนี้ผู้กำกับรับทราบแล้ว นะคะ ยังไง แต่อันนี้เรื่องน้ำตาลนี้ดิฉันขำนิดนึง คือวันก่อนมันมีงานของ Miss Universe ใช่ไหม Miss Universe Max เออเขามีงาน ค่ะ
กันแล้วน้ำตาลไม่ได้ไป ทีมแบบคนชอบนางงามเขาก็ดราม่าว่า
เพราะว่าน้ำตาลมีกระแสข่าวว่าจะไปประกวดอีกเวทีนึงหรือเปล่าเลย ไม่ มา เออ นะแต่ใดๆก็แล้วแต่น้ำตาลก็เลยตั้ง status ว่าติดละครค่ะคนก็มาเมาแกล้งกันว่าอ๋อติดละครทำไมไม่ดูวันอื่น อ๋อ มิสแก รนด์ โอ